ทีนี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยเราก็ต้องรอดูอีกหนึ่ง เที่ยวบินที่เป็นแรงงานไทย ครับ
ใช่ฮะ จะเดินทางกลับมาถ้าเกิดว่านับเนี่ยล็อตนี้ก็ถือว่าเป็นล็อตที่สอง
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราเห็นบรรยากาศคนไทย สี่สิบเอ็ด คนกลับมาที่บ้านเรานะคะ
นี่นะครับแรงงานกลุ่มสองถึงไทยตอนเย็นนี้นะฮะ
แต่ บางคนบางส่วนยังรอความหวังที่จะกลับประเทศไทยเหยียบแผ่นดินเกิดอยู่เลย
ใช่ค่ะเพราะว่าคนแสดงความประสงค์อยากจะกลับนี่ก็คือแบบโอ้โห ห้าหกพันคนแล้วนะคะ

ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ เพราะว่าออกเดินทางมาจากสนามบินเทลอาวีฟเนี่ยนะคะ
ที่อิสราเอลจากกรุงเทลวิฟออกมาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ซึ่งทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวิฟประเทศอิสราเอล

แรงงานไทยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตามกำหนดเนี่ยจะต้องออกมาตอนตีสี่
แต่ว่าเมื่อเช้าออกมาจริงก็คือตอนตีห้าแปดนาที
ตามเวลาของอิสราเอลนะคะมากันทั้งหมดสิบเก้าคนค่ะ
ด้วยสายการบิน แอล แอล อิสราเอลแอร์ไลน์เที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์
ก็ออกเดินทางมาและจะมาถึงที่บ้านเรา
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตามกำหนดเนี่ยก็คือห้าโมงสิบห้านาทีช่วงเย็นวันนี้
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วจริงเราเช็คได้นะตามแอปนะนะครับ
ซึ่งหลายคนเวลามีเครื่องบินเดินทางกลับจากอิสราเอลจะมาเมืองไทยเนี่ย
ก็เข้าไปดูแล้วบินถึงไหนอย่างไรแล้วนะฮะ
อยู่น่านฟ้าไหนแล้วจะดูเส้นทางในกราฟิกก็ได้
นะครับนี่คุณผู้ชมจะมาถึงบ้านเรานะห้าโมงเย็นวันนี้
ใช่ค่ะนี่ดิฉันดูนะก็คือก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างไปจากเดิมมาก
เพราะว่าเห็นกำหนดจะถึงห้าโมงสิบนาที
น่าจะใกล้เคียงกันเวลาประมาณนี้แหละค่ะ
คนที่จะเดินทางมาถึง
รายชื่อก็เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
เพราะว่าทั้งสิบเก้าคนก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่สองนะครับ
เมื่อวานตามรายชื่อสิบห้าคนที่เดินทางมา
จากการขอความช่วยเหลือจากกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวันสิบห้านะ
แล้วก็บวกที่เดินทางมาเองอีก ยี่สิบหก รวมเป็นเมื่อวาน
ส่วนวันนี้ฮะรายชื่อทั้ง สิบเก้า คนที่จะเดินทางมาถึงตอนเย็นเนี่ยนะครับ

เผื่อญาติกำลังรออยู่ก็จะรอด้วยความสุขใจนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ล็อตนี้เท่านั้นนะ
หลังจากนี้ก็จะมีตามมาอีกค่ะถ้าเกิดล็อตวันนี้เป็นล็อตที่สอง
ล็อตที่สามจะมาอีกร้อยคนและจะมาถึงประเทศไทย
วันที่ สิบห้า ตุลาคมก็คือวันอาทิตย์ค่ะครับ
โดยทางอธิบดีกรมสารณิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
นางกาญจนาพัทรโชคเนี่ยนะคะก็เปิดเผย
บอกว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ
ก็จัดเที่ยวบินอพยพคนไทยล็อตที่สาม
จะนำพี่น้องแรงงานหนึ่งร้อยคนกลับประเทศ
ซึ่งจะมาโดยสายการบินฟลายดูไบนะคะ
วันที่สิบสี่ตุลาคมตอนสิบเอ็ดโมง
แล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบ
นี่ฮะตามเส้นทางนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะอันนี้รายชื่อที่จะมากลุ่มที่สามร้อยคน
แต่กลุ่มที่สามนี้มาลงที่อุตภัวร์
อุตภเปาที่ระยองค่ะจะมาถึงที่ระยองเนี่ยนะคะตอนเจ็ดโมงยี่สิบห้านาทีนี่
เราขึ้นรายชื่อทั้งร้อยคนประกอบกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
แล้วทีนี้พอถึงอุตภัวแล้วทำยังไงก็จะมีรถบัสค่ะ
รับพี่น้องแรงงานไทยทั้งร้อยคนจากอุตภัว
เพื่อที่จะได้ให้ญาติพี่น้องมารับกลับภูมิลำเนา
ญาติสามารถที่จะมาพบคนที่เดินทางกลับไทยมาในเที่ยวบินนี้ได้
ย้ำนะฮะหนึ่งร้อยคนที่จะเดินทางมากลุ่มที่สาม
จะมาถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่สนามบินอุตภัวร์
นี่คือกลุ่มที่สามรายชื่อครบหนึ่งร้อยคนเลยนะ